พุทธศาสนิกชนไทยนะฮะจะได้ร่วมพระราชพิธีพระราชทาน
เพลิงพระศพสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก

พระราชทานเลื่อนชั้นเครื่องเกียรติยศประกอบพระศพจากพระโกดพระโกศกุดั่นใหญ่เป็นพระโกศทองน้อยครับ
พระศักยวงศ์วิสุทธิ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร
พร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษธงทองจันทรางสุและรองศาสตราจารย์สุชาวพลอยชุม
ได้ร่วมเสวนาเรื่องการเลื่อนชั้นเครื่องเกียรติยศประกอบพระศพสมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
สมเด็จพระสังฆราชได้รับการเลื่อนชั้นเครื่องเกียรติยศจากพระโกรธกุดั่นน้อยเป็นพระโกรธกุดั่นใหญ่
ตั้งแต่วันแรกที่สิ้นพระชนซึ่งมีฐานะสูงกว่าหนึ่งชั้น
และเมื่อถึงวาระพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานชั้นเครื่องเกียรติยศประกอบพระศพสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
จากพระโกรธกุดันใหญ่เป็นพระโกรธทองน้อย
ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ถือเป็นกรณีพิเศษจริงๆ เพราะว่ายังไม่เคยปรากฏเรื่องราวที่มีการพระราชทานเลื่อนพระโกศถึงสองชั้น
สำหรับพระศพสมเด็จพระราชในในการก่อนที่ผ่านมา
ก็ต้องถือว่าทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชที่ทรงมีพระชาติกำเนิดเป็นสามัญชนที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาเป็นพิเศษถึงสองครั้งสองคราวเช่นนี้ครับผม
สำหรับประชาชนที่ต้องการไปกราบสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่พระตำหนักเพชรที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ
สามารถเดินทางไปได้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ ก่อนที่จะมีการเคลื่อนพระโกศพระศพไปยังวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารในวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ
ซึ่งตามกำหนดการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ
โดยวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับได้เชิญพระศพจากวัดบวรนิเวศวิหารไปยังวัดเทพศิรินทร์
วันที่ สิบหก ธันวาคม พระราชทานเพลิงพระศพ ณ วัดเทพศิรินทร์
และวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับเป็นพระราชพิธีเก็บพระอัฐิไปยังพระตำหนักเพชรนะครับวัดบวรนิเวศวิหารครับ